นี่จะให้ดูรูปนะขึ้นภาพมาได้เลย
เดี๋ยวมาทายกันหน่อยว่าใครเป็นใครกันบ้าง
แต่ละคนเนี่ยบางคนหน้าตาเขาเดิม

อันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณพอจะเดาออกไหมคะ
ปากเป็นกระจับหน้าตาจิ้มลิ้มแบบนี้ดิฉันเฉลยให้เลย
นี่คือเด็กหญิงไข่มุกพูดแบบนี้ยังงงอีกไข่มุกคือใคร
ไข่มุกคืออ้ำพัชราภาจ้า นี่แหละค่ะ
เด็กหญิงไข่มุกชายเชื้อชื่อเล่นว่าน้องแนน
ชื่อไข่มุกเนี่ยก็มาจากผิวขาวราวไข่มุกตอนแรกเกิดนั่นเองนะคะ
ก่อนจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นพัชราภาตามที่พระตั้งให้ค่ะ
ส่วนชื่อเล่นก็เปลี่ยนจากน้องแนนมาเป็นน้องอ้ำเพราะว่าอะไร
ตอนเด็กทานเก่งมากแม่อ้ำของเรานะ
จนกลายเป็นอ้ำพัชราภาซุปตาเบอร์หนึ่งบ้านเราแบบนี้ล่ะค่ะสวยมาก

คุณดูนะหน้าตาเขาเนี่ยปากนิดจมูกหน่อยรูปหน้าคางเขาทุกอย่าง
คือรู้เลยว่าโตมาสวยแน่นอนนะคะ ถูกต้องเพราะ ช่างปั้น
ช่างปั้นจากฝ่ายสาวสวยไปแล้วมาดูหนุ่มน้อยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เห็นภาพนี้นะคะคุณรู้ไหมเนี่ยว่านุ่มน้อยคนนี้คือใคร

ถูกต้องค่ะนี่คือณเดชน์คุกิมิยะนั่นเองนะคะ
น่ารักสดใสสมวัยเลยเขาบอกว่าดูรูปแล้วแหมเขาลางรู้เลยโตมายังไงก็หล่อคุณผู้ชม
หนุ่มลูกครึ่งสุดคิ้วคนนี้นะคะแบรี่ณเดชนคุกิมิยะค่ะ
คือแม่แก้วเนี่ยก็โพสต์ภาพย้อนวัยของลูกชายเอาไว้บอกว่าตั้งแต่เล็กจนโต
น้องแบร์ของคุณแม่เนี่ยลุคเหมือนเดิมหน้าเดิมอารมณ์ดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจ้า

ถูกต้องค่ะหนุ่มณเดชน์ผ่านไปมาดูต่อที่หนุ่มคนนี้ดูซิจะทายกันถูกหรือเปล่านะคะ
ภาพขึ้นมาได้เลยนี่เป็นไง
สดใสวัยกระต่อใส่ชุดนักเรียนด้วยนะคะเป็นมัธยมต้น
ฉายแววคมเข้มมาตั้งแต่เด็กเลยคุณ

สวีถูกต้องค่ะนี่คือพระเอกเข้มหัสวี ตัวท็อปของวิกหมอชิดค่ะ นี่ไม่ได้ดูเลยนะ

พระเอกชื่อดังที่มีแฟนคลับมากมายในทุกวันนี้นั่นเองนะจ๊ะ
มาดูอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคนนี้เป็นอาตีหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

ตีน้อยเสื้อแดงคนนี้ดูสิน่ารักมากเลยนะคะ
คุณแม่เขากำลังอุ้มอยู่บอกเลยว่าฮอตมากคนนี้
เรื่องรักก็กำลังรุ่งเหมือนกันนะคะ
อาตีในวันนั้นก็คือพระเอกหนุ่มสุดหล่ออาเล็กธีรเดช

นี่น่าจะเดาถูกแล้วนะ

เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมทายถูก
ภาพขึ้นมาเลยดีกว่าไปดูสาวน้อยคนนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ช่วย ดูกันหน่อยสิคะว่าสาว นี้ อืม อุ้ยเขาต้องมาเป็นคู่

นี่ฟันกระต่ายยิ้มแบบหวานตาโตแบบนี้นะคะ
ปัจจุบันใบ้ให้ว่าเป็นนางเอกสุดฮอตของวงการ
ปังงานรุมแถมเนื้อหอมซะด้วย
แล้วบอกเลยว่าเหมือนจะเป็นหวานใจของหนุ่มคนเมื่อตะเกีย

โบเมลดา ถูกต้องค่ะ
คือน้องโบเมลดาหลายคนน่าจะเดากันได้นะ
เพราะว่าความสวยก็แววมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะ
ตอนเด็กน่ารักโตมาสวยครบเครื่องเลยนะคะ

จำม่ำสจริงนะน้องเอ๋ย

ถูกต้องเห็นแม่น้อยก็นี่คือหญิงรัฐา
เป็นไงหลายคนบอกว่าโอ้โหจำม่ำจริงนะคะน่ารักมาก
เห็นหน้าแม่น้อยก็ทายออกกันเลยนะฮะ
นี่แหละค่ะถ้าไม่ใช่พี่หญิงรัฐาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วนะจ๊
จ๋าตอนเด็กน่ารักมากโตมาสวยแซ่บเซ็กซี่เวอร์นะคะ

ตั้งแต่เด็กแล้วนะดูข้างซ้ายซะก่อนทำเป็น
ก๊อปปี้ความสวยของแม่น้อยมาเลยนะคะ

เอาเป็นว่าใครมีภาพเด็กก็ลงโซเชียลให้เราได้ดูความน่ารักน่ารักกันด้วยนะคะ จริงๆดิฉันก็ไปดู เฟซบุ๊กของเชอรี่ฉันก็เห็นนะ เห็นวัยเด็กของเขา สวย